ขึ้นเสียงขึ้นเสียงขึ้นเสียง
อืม
ไหว้พระ ไหว้พระ ไหว้พระกับเพื่อนกู

มึงคุยกับพระนะ
ไหว้พระ กูไหว้พระกับเพื่อนกู

คุยกับพระไม่ถามเนี่ย มึงคุย
พานเนอ ดูคือ

มันไม่เชื่อเลย ได้ยินไหมเนี่ย

ดีกว่า ส่งวิดีโอคอลนะอะ ใช่อย่างนี้

เดี๋ยวเออ เห็นยังเห็นยัง

มามาเนี่ยมาเนี่ยมา
ดูสิดูสิเห็นรูปยัง มึงมา

ค่นี้แหละเดี๋ยวโทรหาใหม่ เออบอกไงเห็นไหม น้ำ
พูดคุยสนทนากับพวกเรา ปกติ ครับ ใช่ใช่ใช่ยังไม่อะไรเงี้ยแล้วพอดี มีมีสายเข้า ก็เลยรับ พี่พี่พี่ชายที่แบบสนิทเขาก็ โทรมามึงอยู่ไหนอะไรอย่าง เงี้ยบอกกูอยู่กับพระไม่ เชื่อหรอกมึงอยู่กับเด็กไงสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยู่พระจริงเชื่อมึงดูสิอะไร ครับ อ๋อ อ่าครับครับ อ่า
ทันก็เลยแบบทันมานี้ทันมานี้
หันมานี่เอามานี่หันมานี่หันมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยท่านก็แบบเหมือน ทำให้วง อ๋อ
สนทนามันแบบไม่น่าเบื่อแล้วแบบ อ๋อ

ใช่ใช่ระหว่างที่บอกเพราะมันต้องรอคนอีกหลายๆคนไง
ท่านก็เลยทำให้แบบ มีเสียงหัวเราะขึ้นเลย

ๆกัน ตอนนั้นขำๆเพื่อนก็โทรมาว่า
ค่ะ ท่านก็เลยแซวใช่ ท่านก็เลยแซว ประจวบเหมาะที่เราโทรมาพอดี

เขาก็โทรมาเล่นๆนะ อ๋อ